คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าจะไม่เล่าข่าวแป้งนาโนดเลยก็คงจะไม่ได้
ไม่ได้เมื่อวานมีความสำคัญเรียกคนไปสอบ

ใช่พี่สวัยคือนักข่าวนะที่อยู่ที่พัทธลุง
เพราะฉะนั้นเมื่อวานเราเล่าว่ามีใครบ้างนะที่จะเรียกมาสอบ
มีประธานติ่งมีพ่อจรวดมีดาบติ๊กจ่ามิตรอะไรใช่ไหม

งั้นไล่เรียงเลยคุณผู้ชมเมื่อวานป๊าบเก้าโมงพอจบข่าวเช้า
ไทยรัฐเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะก็เก้าโมงครึ่ง
ไปเลยค่ะ คนที่ไปคนแรกประธานติ่ง นี่เนี่ย
นี่นักข่าวเขาไปรอกันอยู่นะจะทำข่าวแล้วก็อยากรู้นี่มาแล้ว

ใช่ค่ะเสื้อขาวมาแบบนี้นะก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
เมื่อวานนี้เนี่ยประธานติ่งหรือว่านายสมชายนุ่นเกลี้ยง
อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลปรางหมู่ที่พัทลุง
แล้วที่ไปเมื่อวานนี้ก็มีอีกคนนึงก็มีดาบติ๊กหรือว่าหมวดติ๊กเนี่ยนะคะ
ร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิจันแก้วและอีกคนนึงก็คือจ่ามิตรจ่าสิบเอกสมมิตรหนูเขียว
ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยมีชื่ออยู่เพราะว่าในคลิปของแป้งนาโนดเนี่ย
มีการพาดพิงถึง ทีนี้ทั้งสามคนเนี่ยเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มจาก ยี่สิบ คนที่เข้าไปอยู่ในสถานที่ชิงตัวนายจรวดในวันนั้นปี หกสอง ด้วย
ประธานติ่งตอนมาถึงสักเก้าโมงครึ่งได้เนี่ยตอบคำถามสื่อสั้นๆนะ
เพราะว่านักข่าวก็จะถามแหละบอกว่าเอ๊ะประธานติ่งคะหนักใจไหม
หนักใจไหมที่เสียแป้งพูดถึงในคลิป
ประธานติ่งก็บอกอ๋อไม่ได้หนักใจอะไรก็เดินตามกันมาเนี่ยนะคะ
ส่วนหลังจากประธานติ่งมาปั๊บเนี่ยดาบติ๊กกับจ่ามิตรก็มาไล่เลี่ยกันละค่ะ
แต่ว่าใช้ประตูด้านหลังสำนักงานในการขึ้นไปให้ปากคำ
เพราะว่าอะไรไม่อยากเจอกับนักข่าวนักข่าวมารออยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
ทีนี้ ใช้เวลาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเนี่ยไปจนถึงประมาณบ่ายโมงเลยนะ
อุ้ยเกือบสี่ชั่วโมงอะประธานติ่งลงมาจากห้องสอบสวนก่อน
ตอนที่เดินกลับไปที่รถเนี่ยนักข่าวก็ถามอีกเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าถามว่าไอ้รอบนี้มาให้ข้อมูลเนี่ยมันมีประเด็นอะไรยังไงบ้าง
แล้วตำรวจถามเรื่องอะไรบ้าง ลองดูจังหวะนี้หน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มีประเด็นอะไรสำคัญที่เราเราได้ไปคุยกับบอกกับทางให้ปากคำที่ตำรวจนะครับ
ไม่ครับผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่าที่พูดไว้มันก็อยู่ในสำนวนเป็นต้นของตำรวจอยู่แล้วครับ

ไม่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายเพราะว่ามันมันอยู่ในสำนวนที่ผมให้การไว้แล้วครับ
การสอบปากคำวันนี้พี่ไม่รู้สึกหนักใจอะไร ไม่ไม่ครับไม่หนักใจอะไรเลยครับ นี่ก็ยืนยันว่าไม่ได้หนักใจอะไรนะคะ แล้วก็ไอ้ที่บอกว่าจะรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่เนี่ยทางประธานติ่ง
ก็ไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันอะไร ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยบรรยากาศที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงใช่ไหม
ประธานติ่งตอบแต่ว่าอีกสองคนล่ะดาบติ๊กจ่ามิตรล่ะ จะตอบนัก ข่าวว่ายังไงอย่างติ่งใช่ไหมสรุป คือประธานติ่งเนี่ยตั้งแต่มาถึง แล้ว หลังจาก สอบปากคำ เสร็จนี่คือ ตอบนักข่าวนะก็ตอบว่าไม่ได้ไม่ได้หนักใจไม่ ได้กดดันอะไร แต่ดาบติ๊กจ่ามิตรล่ะ เพราะว่าไอ้ตอนมาเนี่ย ก็ จะหลบหลบสื่อมวลอ่าเออเขาว่าไงอะ อ่าอ่าไม่ผมก็ไม่ได้พูดอะไร มากมายเพราะว่ามันมันอยู่ ในสำนวน ที่ผมให้ข่าวไป แล้วครับ อืม ครับครับเออไม่ไม่ครับไม่ ครับชนไปไงคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อะไร กันอะไรกันสื่อมวลชนวิ่งตาม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโน่นโน่นโน่นโน่น โน่น
กล้องสั่นค่ะเหนื่อยแฮกแฮกแฮกเพราะอะไร เพราะว่าทั้งดาบติ๊กจ่ามิตรไม่มีใครให้ข้อมูล

แหล่งข่าววิ่งหนีแบบนี้นะน้ำแข็งมีอยู่สองอย่าง
หนึ่งเจ้าตัวไม่อยากพูดสองมีคนบอกเอ้ยค่ะ
ยังไงไม่ต้องเล่านักข่าวนะแต่ไม่รู้ใครไม่รู้ใครห้ามนะ
มีอยู่สองประเด็นแหละ เนี่ยโอ้ยวิ่งหนีนักข่าวก็วิ่งตามอยู่นู่น
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ มาดูกันต่อสอบเมื่อกี้ใครบ้างนะ
คนสำคัญที่ทำให้คนทั้งประเทศนะครับ ได้รู้ว่านะครับ
แป้งนาโนตเขาระบายอะไรออกมาบ้าง

ในสวัยรุยันสื่อมวลชนท้องถิ่นประจำจังหวัดพัทธลุง

ตำรวจใช้เวลาสอบปากคำนานกว่าสามชั่วโมง
พี่สวัยออกมาคราวนี้เดินออกมาให้สัมภาษณ์เลย
พี่สวายออกมาให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าการสอบปากคำครั้งนี้
เขาเรียกผมมาในฐานะพยานนะในฐานะพยาน
โดยตำรวจนะครับได้สอบถามข้อมูลในสองประเด็นคือหนึ่ง
ที่มาของคลิปวิดีโอเสียแป้ง
เอกสารเกี่ยวกับการร้องเรียนนักโทษนะครับ
คนนะครับที่อ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรือนจำเนี่ย
อย่างนี้มายังไงทั้งคลิปทั้งหนังสือร้องเรียน
ส่วนคลิปของเสียแป้งตำรวจถามถามพี่สวัย
พี่สวัยก็มาเล่าให้ฟังมาเล่าให้น้องนักข่าวฟังบอกว่า
ก็นักตำรวจถามว่าเสียแป้งจริงป่ะเนี่ยในคลิปนะครับ
ซึ่งพี่สวัยนักข่าวพัทธลุงยืนยันว่าเป็นเสียแป้งตัวจริง
ไม่ได้เป็นตัวปลอมอย่างที่สังคมบางส่วนตั้งข้อสังเกต
ซึ่งคลิปทั้งสองคลิปเนี่ยเน้นไปที่ตัวเสียแป้งไม่ได้รับความเป็นธรรม
หลังจากได้คลิปมาแล้วก็ส่งให้สำนักข่าวต้นสังกัดของพี่เขา
คิดว่าคงไม่มีผลกระทบอะไรเพราะเป็นการทำหน้าที่สื่อมวลชนเป็นตัวกลาง
ในการนำเสนอความจริงอลองฟังพี่สวัยครับ เราก็ยืนยันเพราะว่าเขาก็คือแป้งตัวจริงไม่ได้
ไม่ได้เป็นตัวปลอมตามตามที่ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันเราแค่ตัวกลางในการนำเสนอ ไม่ได้ เป็นการช่วยเหลือ เพราะว่าต้องมองว่าสื่อถ้าไม่ทำหน้าที่สื่อแล้วไปทำอะไรอะเราก็ต้องนำเสนอข่าวทั้งสองด้านใน ด้านของในการดำเนินคดีเราก็ทำไปด้านของผู้เสียหายผู้ที่ถูกต้องโทษถูกตามล่าหรือว่าถูกตามจับ
เราก็ต้องนำเสนอในเมื่อเรามีข้อมูล มันไม่ได้เป็นการปิดกั้น
ถามว่าณวันนี้ก็ต้องทำเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่านั้น
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าเสียแป้งเนี่ยจะมอบตัวนะครับภายใน สี่ห้า วัน
พี่สวัยในฐานะที่แบบว่าก็ตามทำข่าวนี้แล้วก็นะครับเอาคลิปจากเสียแป้งมา

เรื่องต้นพี่สวัยบอกเรื่องนี้ก่อนบอกตั้งแต่เสียแป้งส่งคลิปเนี่ยนะครับคลิปที่สองมาให้เนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยนะ
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการติดต่อกับเสียแป้งอีกเลย

ส่วนตัวเชื่อว่าเสียแป้งกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยหากจะเข้ามอบตัว
คือตัวพี่สวัยเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับญาติของเสียแป้ง
และเชื่อว่ายังหรอกยังยังไม่มอบตัวเร็วนี้หรอก
เพราะว่ายังกังวลนะครับยังกังวลเรื่องเรื่องความไม่ปลอดภัยนั่นแหละ
และก็กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมประกอบกับไอ้กระบวนการสอบสวนการลื้อคดีเนี่ยนะ
ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมและจากการพูดคุยกับรองโฆษกสำนักอัยการเนี่ยนะ
ก็ยังไม่มีหลักฐานใหม่ที่สามารถจะขอมาลื้อฟื้นคดีได้นะครับ
เสียแป้งโดนฟ้องไปแล้วเนี่ยฉะนั้นเนี่ยนะครับ
คนที่เขาทำข่าวใกล้ชิดเนี่ยอย่างพี่สวัยเนี่ยสื่อมวลชนที่พัทธลุงเนี่ย
เขาบอกว่ายังหรอกยังหรอกเสียแป้งยังไม่มอบตัวสี่ห้าวันนี้หรอก
อืม เนี่ยแหละค่ะข่าวของแป้งนาโนดสี่สิบกว่าวันที่หนีออกมาจากโรงพยาบาลมี
ข่าวให้ตามทุกวันความคืบหน้าก็มีมากขึ้นเรื่อยแต่เราก็ยังไม่ได้ตัวแป้งนาโน
แล้วที่บอกว่าไอ้สี่ห้าวันเดี๋ยวรอดูจันทร์อังคารจะยังไงจะมอบไหมหรือจะไม่มอบ